เราย้อนไปดูการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับ
ที่หลายทีมในยุโรปนั้นก็ตระเวนแข่งขัน

ก็เป็นคู่ที่หลายคนนั้นจับตามองครับ

แมนยูเจอกับทางลิเวอร์พูลนะครับ
เกมผ่านไป ยี่สิบเจ็ด นาทีครับ
โมเมดซาร่าเนี่ยไปโดนทางเดมิทรีมิเชลครับ

อันเดรสเปเรร่าครับปั่นฟรีคิกสุดสวยเลยครับ
ให้ทีมปีศาจแดงตามตีเสมอเป็นหนึ่งต่อ
จบครึ่งแรกครับด้วยสกอร์นี้

สดานชาคิรีครับจ่ายบอลคืนให้กับทางดาเนียลสเตอริด

สองต่อหนึ่ง ประเดิมเล่นเกมแรกนะครับ
จากนั้น นาทีเจ็ดสิบสาม

ไปถูกอังเดอเรร่าทำฟาว
และลูกนี้เป็นทางเชยี่โอโจ้ครับ

มต่อหนึ่ง ท้ายเกมดูลูกนี้กันหน่อยครับ
ลูกนี้ของเซอร์ดานชากีรี่ครับ
โห ขึ้นฟาดตรงนี้กับตะก้อเลยครับ

ฉลองการประเดิมสนามนัดแรกนะครับในสีเสื้อของลิเวอร์พูล
ช่วยให้ ลิเวอร์พูลนั้นเอาชนะไป สี่หนึ่ง ครับ
ส่วนแมนยูครับแข่งสองนัดมีสองคะแนน
อีกคู่ครับที่เมืองนีสฝรั่งเศสนะครับ
เชลซีชุดสีเหลืองพบกับอินเตอร์มิลานครับซึ่งเป็นแค่แปดนาที

ตามซ้ำลูกนี้ให้กับเชลซีขึ้นนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์
จากนั้นช่วงครึ่งหลังนาที สี่สิบเก้า อินเตอร์ตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากโรเบโต กายาดินีครับ
ลูกตีเสมอต้องจบด้วยการดวนจุดโทษครับ
อินเตอร์ยิงพลาดหนึ่งคนจากมิลานสคริเนียครับ
ส่วนเชลซีนั้นยิงแม่นกว่าเข้าหมดห้าคนชนะห้าต่อสี่ครับ
เก็บสองคะแนนแรกส่วนอินเตอร์นั้นได้แค่หนึ่งคะแนนปลอบใจ
เกมอีกคู่ครับ ที่โรสโบรัฐแคลิฟอร์เนียครับบาเซโลนา
ยักษ์ใหญ่จากลาลีกาพบกับทอตแนมฮอสเปอร์

ได้ประตูจากทางมูเนียเอลฮัตดาดี้นาทีสิบห้า
แล้วก็อาเทอร์ครับนักเตะใหม่นาทียี่สิบ
หลังจากนั้นครับไก่เดือยทองก็ทวงคืนนะครับ
แล้วก็ทางจอสเกอร์แวงเอ็นคูดูนะครับ
นาทีเจ็ดสิบห้า เดี๋ยวไล่เรียงกันไปตามลูกเลยนะครับ

อาจจะมาเร็วไปหน่อยครับนี่ครับจังหวะประตูของ

ครับเก็บสองคะแนนจากการชนะจุดโทษ

ส่วนสเปอร์นั้นจะพบกับเอซีมิลาน